ใช่ค่ะไปปฏิบัติธรรมถือศิลป์แปด

เมื่อหนูเข้าไปเจอเขาเนี่ยประมาณเดือนมีนาปลายเดือนมีนาค่ะ

นั่นเท่ากับว่าไอ้เหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นตั้งแต่ปีหกสอง
เรื่อยมา จนถึงณขณะนี้มีคดีความต่างนานาเยอะแยะไปหมด
แม้กระทั่งกรณีของคุณพ่อของคุณปลั๊ก

มีนาหกหกปลายมีนาใช่ไหม

น้องโมไปถือศิลป์ที่วัดแห่งหนึ่ง
เป็นวัดป่าที่อำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานี

แล้วได้เจอกับพริตตี้นาเดียคนนี้

ไม่รู้นะเขาพิตตี้ไม่พิตตี้เขาก็เรียกกันพริตตี้นาเดีย

แล้ววันนี้ยังเรียกแม่เดียไหม

เรียกชื่อเดิมไปก่อนหรือจะเรียกเดียเฉยอะไรก็แล้วแต่

ก็คือตอนแรกหนูไปเจอกันที่วัด
หนูไปปฏิบัติธรรม

เขาเป็นคนแนะนำให้หนูรู้จักแม่เดีย

ตามข้อมูลก็คือแฟนของเขาเนี่ยแฟนของนาเดียเนี่ยมาบวชอยู่ที่วัด
มาบวชเป็นพระอยู่ที่วัดเพราะว่าเขาบนไว้ว่าถ้าเกิดแม่นาเดียหายเนี่ยอ่า
จากมะเร็งก็จะมาบวช
ซึ่งแสดงว่าเขาหายแล้วหรือยังไงก็ไม่รู้

เป็นว่าแฟนเขามาบวช นาเดียเขาก็เลยมาที่วัดแห่งนี้ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาเจอโม อ่า แล้วโมก็มีแม่ชีที่วัดแนะนำให้ ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เขาแนะนำให้หนูรู้จักกับแม่เดีย อ่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
แล้วก็เขาก็อาจจะเจตนาดีอะค่ะเขาก็อยากให้เรามีรายได้เพิ่ม
แล้วแม่เดียเนี่ยจะเป็นคนที่สร้างโปรไฟล์ตัวเองว่ามีเงินเยอะ
ขับรถสปอร์ตหรู แล้วก็สร้างให้ความน่าเชื่อถืออะค่ะ
โปรไฟล์หมายถึงสร้างโปรไฟล์ในวัดใช่ไหม
เขาจะชอบ คนที่วัดได้ยิน
ใช่ค่ะจะชอบพูดให้คนที่วัดได้ยิน

รับซื้อรถให้คนมาผ่อนกับเขาด้วย

เชื่อไหมรู้สึกว่าเขาดู
เขาดูน่าเชื่อถือมีมีตุ้งสตางค์กันไหม

ใช่ค่ะอืมเขาก็เลยแม่แม่ที่แม่แม่พรเนี่ยแม่พรเนี่ยเขาเป็นคนแนะนำให้หนูอะ
ไปขอว่าให้น้องได้ทำเพราะว่าอยากให้น้องมีรายได้น้องเป็นคนขยัน
หนูก็เลยไปก็เลยไปทำสลากรัฐบาลนะคะคือ
คือก่อนที่จะที่นาเดียเขาจะชวนร่วมลงทุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
ก็เริ่มจากเราอยากได้นาฬิกาก่อนใช่ไหมนาฬิการู
ก็ซื้อเขาบอกเดี๋ยวเขาจะหาร้านให้ ซื้อกับเขาเท่าไหร่ ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าอยู่อยู่ที่สี่แสนหกให้มาจำห้าหมื่น
ก็โอนเงินไปให้ห้าหมื่น ยังไม่ได้นาฬิกา อ่านะ ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเขาก็ชวนลงทุนสลากินแบ่งรัฐบาลลักษณะการลงทุนคือยังไง
ก็คือเขาจะพูดโปรไฟล์ให้ตัวเองดูน่าเชื่อถือแล้วก็จะบอกว่าเขาได้สลากรัฐบาลเนี่ยมาเท่านี้เท่านี้
โคต้ามา ได้โคต้ามาทำร่วมกับน็อตกองสลากพลัสแต่ว่า
ไปอ้างชื่อคุณน็อตเลย ใช่ค่ะเขาอ้างชื่อคุณน็อต

เขาก็หยุดไปแล้วเขาก็บอกว่าแล้วน็อตกองสลากพัดเนี่ยก็คือปิดไปแล้ว
แล้วเขาก็รายได้ลดลงแต่ว่าเขาก็ยังทำอยู่
แม้ว่ากองสลากพลัสจะติดไปแล้วแต่ว่านาเดียยังทำอยู่
ขอให้โมไว้ใจพี่ไว้ใจแม่ไว้ใจแม่
ให้เรารู้สึกว่าเขาน่าไว้ใจแล้วก็คนที่ขอให้หนูทำนั่นก็คือจะเป็นแม่พร
แต่เขาเขาจะพูดโปรไฟล์ให้ตัวเองดูน่าเชื่อถือ

ใช่ไหม ซึ่งเขาก็จะพยายามเหมือนกับ ใช่ค่ะ
ไม่เขาอาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้แต่ ว่า อ่า แต่เขาจะคือคนที่จะคอยการันตีว่าเขา อาจจะไม่รู้เรื่อง ก็ได้ค่ะ
นาเดียเนี่ยเขาไว้ใจได้นะ
เขาอาจจะเป็นเขาอาจจะหวังดีก็ได้เพราะว่าเราไม่คิดว่าจะมีแบบนี้ที่วัด
สรุปแล้วไอ้ลงทุนสลากกินแบ่งรัฐบาลกับนาเดียลงทุนทำด้วยกันเนี่ย ค่ะ

หนูลงไปห้าแสนเขาจะให้หนูลงไปเรื่อย
มันธุรกิจมันมันเยาวยวนใจเรายังไงเราถึงใส่ไปห้าแสนเขาบอกจะได้กำไรยังไง
ลงตอนแรกสองแล้วก็เขาให้เพิ่มอีกหนึ่งบอกว่าจะได้ผล ผลตอบแทนเยอะกว่า

เงินปันผลเนี่ยก็คือหนูลงไปสี่ห้าวันเขาให้มาสี่หมื่น
แต่ปกติเนี่ยจะตัดทุกวันที่หวยออก
แต่ว่าพอดีว่าหนูไปลงช่วงปลายเดือนแล้วหวยออกวันที่หนึ่ง
พอวันที่ห้าก็ได้เงินปันผลสี่หมื่น

เขาบอกว่าก็แล้วแต่ว่าเราจะได้ลอตเตอรี่เท่าไหร่
แต่เอาเป็นว่าช่วงเอาเป็นว่าช่วงแรกเราลงไปเท่าไหร่นะสามแสน สามแสน
วันผ่านไปนาเดียเอามาให้เงินเอาเงินมาให้สี่หมื่น
บอกนี่ได้กำไรแล้วนะสี่หมื่นใส่อีกไหม
แล้วเขาก็จะบอกว่าเนี่ยแม่ใจกับหนูนะ
ปกติเขายังไม่ได้นะเนี่ยเห็นไหมสี่ห้าวันหนูได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็บอกแล้วทีนี้คุยกันเรื่องรถ
เขาอะมีหลายคัน ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องรถเอาไว้ก่อน
พอตรงนั้นใส่ไปสามแสนได้คืนมาสี่หมื่น เราใส่เพิ่มอีก ค่ะ
ใส่เพิ่มเพราะว่าเขาตกลงกันเรื่องรถว่าให้เราตัดจากรถเนี่ยไปใส่เพิ่ม
จะซื้อรถอ่าเอาเป็นว่าสรุปแล้วสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่ลงลงทุนกับเขาเนี่ยลงทุนไปห้าแสนค่ะได้คืนมาสี่หมื่น
เงินยังค้างอยู่นะมีห้าหมื่นค่านาฬิกานาฬิกายังไม่ได้
ใส่ตรงนี้ไปห้าแสนค่ะนะแล้วจะซื้อรถเบ้นจากเขาอีก

เดี๋ยวพี่ช่วยสรุปให้สรุปแล้วรถเบนส์ใส่ไปเท่าไหร่

เขาบอกว่าจะเห็นเอ๊ะจะเอารถไปตรวจสอบสภาพรถเนี่ยสภาพรถได้ก็ต้องใส่ห้าแสน

เคยเห็นรถของจริงไหม วันสุดท้ายเนี่ยเขาเอามาเขาขับมา
ขับรถมาให้ดู อ่าเดี๋ยวมีภาพที่เมื่อวานไปหาทนายรณรงค์แล้วก็มีภาพรถอะไรใช่ไหม ค่ะ
ใช่ค่ะเขาขับมา ก็คือราคาเต็มเขาจะขายให้เท่าไหร่ ตอน
ตอนแรกจะเป็นเบ้นอีกตัวหนึ่งก่อนเขาจะขายให้ล้านแปด
แล้วก็ลดมาเหลือล้านหกเพราะตาไปใส่สลาก
แล้วก็ต่อมาเนี่ยเขายุให้หนูเนี่ยเปลี่ยนเป็นอีกรุ่นหนึ่ง
เขาจะขาย เขาบอกเขามีรถเยอะค่ะ อุ้ยเขามีรถเยอะเนอะ
เขาบอกให้หนูเปลี่ยนเป็นอีกรุ่นหนึ่งอืม
รุ่นเนี้ยอยู่ที่ตลาดสองล้านเจ็ดครับแต่ว่าเขาไปขายคนกลางได้อยู่ที่สองล้านสาม
อืมแล้วเขาอะจะให้หนูอะสองล้านถ้วน อ่าก็คือจะขายรถเบนซ์ให้สองล้านถ้วน
ค่ะโดยใส่ไปก่อนห้าแสนค่ะเท่ากับว่าน้องโมเอาเงินให้กับนาเดียไปทั้งหมด
ล้านห้าหมื่นบาทค่ะโดยได้ปันผลตอนนั้นคืนมาสี่หมื่น
แล้วพอเป็นข่าวไปหาทนายรณรงค์เขาโอนค่านาฬิกามาคืนให้อีกห้าหมื่น
พอหนูไปแจ้งความ แจ้งความแล้ว แจ้งความด้วย
ที่ไหนฮะแจ้งความที่ สพที่วัด ที่หนองเสือค่ะ
ค่ะอืมแล้วก็พอแจ้งความปุ๊บหลังจากนั้นเขาก็โอนค่ามาจำนาฬิกา
ครับ เอาเป็นว่าเท่ากับว่าโมสูญเงินไปก็ร่วมๆแปดแสน ค่ะ
ค่ะรวมรวมประมาณนั้นแต่ โหนี่เงินเงินเยอะนะ
เงินเก็บเราหรือว่ายังไงเนี่ย เงินก็มีเงินเก็บหนูอะค่ะ
อืมเราก็เอาทรัพย์สินที่เรามีบางส่วนแล้วก็ไปขาย
เราก็เป็นเงินเก็บหนูแต่ว่า ขายทรัพย์สินเพื่อเอาเงินมาให้
เป็นทองเป็นอะไรที่เราเก็บไว้เป็นเงินเก็บของเรา
แล้วก็เชื่อเขาขนาดนี้ เราก็เอาขายเพราะว่าเราอยากได้อยากได้รถอยากได้นาฬิกา
แล้วก็เอาแล้วก็มีของหนูช่วยแม่ค่ะหนูทำหลายอย่าง ขายปลาด้วยเป็นพริตตี้ด้วย อืม

ตอนนั้นก็คือไม่ว่าพอหนูกำลังจะเอกใจอะไรใช่ไหมคะ
เขาจะให้หนูไปถามแม่แม่พร
เพราะว่าเขาเขาจะให้แม่พรเนี่ยเป็นคนกลางในการเชื่อมให้หนูอะ
รู้สึกปลอดภัยรู้สึกไว้ใจเขา

ใช่พอเวลาเราเอกใจอะไรเขาก็บอกไปถามแม่พร
เอาเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็พยายามทวงเงินคืนจากเขา ได้ไหม ค่ะ
ก็เขาคืนมาสองแสน ตอนแรกค่ามาจำรถเนี่ยสองแสนคืนมาแล้วอ่าคืนมาให้สองแสน
แล้วพอไปแจ้งความก็คืนอีกห้าหมื่น อ๋อแล้วก็มีค่าตอนนั้นปันผลสี่หมื่น
ก็คือเท่ากับเรายังขัดทุนอยู่ก็ตอนนี้ติดลบประมาณแปดแสน
ประมาณค่ะ แต่ก็ไม่ได้ก็ก็ทวงแล้วก็ไม่คืบหน้าอีก
ของน้องโมแล้วก็ไปหาทนายรณรงค์นะเขาบอกเขาไม่ได้หลอกนะเดี๋ยวเขาจะแจ้งความกลับด้วยข้อหาหมิ่นประมาทเนี่ย
เพราะลงทุนร่วมกันแล้วความจริงโมนั่นแหละติดหนี้เขาอยู่อีกห้าแสนนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับ